เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์

ใช่อันนี้เจอเลยมาเท้าคาง

เราก็ให้พวกคนไปปีน

ฝ้ามันปิดหมดแต่มีอยู่คืนนึง
มองไปเขาอยู่บนฝ้า

เขาอบอุ่นแต่เราไม่ได้กลัวนะเรา ก็รู้สึก ใช่เขา เวลาคุณสวดมนต์เนี่ยเหรอ
เหมือนมาได้ ไม่เขาเหมือนมารับ ใช่แล้ว เขาก็จะมาโอบอย่างเงี้ยเหรอ สัมผัสสัมผัส
รู้สึก รู้สึกได้ว่าเขามาคนจะลุกไหมคนลุกไหม เห็นมือเลย เห็นมองเรือไปเห็นเลย เห็นเป็นเป็นเงาเงา
เหมือนรักเราเหมือนมันกำลังกอดข้างอย่างนี้

ก็รุ่นนี้แหละสามสิบสี่สิบมาเรื่อย

เขามาขอพึ่งบารมี เวลาเขามีความทุกข์
การสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการภาวนาบุญ
ถ้าวิญญาณไหนทุกข์หรือว่าเขาเป็นผู้พองเขาจะหาย

ก็ทุกครั้งที่แม่จะเหมางานหนูต้องบวช บวชพระสองพรรษาแล้วนะ จะบวชเหมา งานอะไร อ๋อคือเหมางานคือรับ
แต่นางบอกแม่นางว่าอย่าเลยเพราะว่านางรู้ว่านางเป็นอะไร

ฉันไม่ใช่กระเทยฉันเป็นผู้หญิง เออเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง

ไม่บวชแต่ก็ต้องช่วยคน
เพราะว่าในฐานะคุณบอกยังไงคุณก็จะไม่ยอมบวช

คุณก็เลยบอกว่าคุณก็เลยต้องช่วยคน
ก็เลยมีผีเนี่ยมาขออาศัยผ่านรอบตัวคุณ

วันนั้นเป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่หนุ่ม
แล้วเราก็เลยไปฝึกเป็นไกด์ฟรี แลนซ์อืม
ก็ไปทัวร์ลงลงหน้าวัดพนันเชิง
ทีนี้วิญญาณของเจ้าชายสายฟ้าเป็นพรามเดินมาจับมือ

จะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้หมดเลยว่า

วิญญาณเจ้าชายสายฟ้ามาบอกต่อในเรื่องเล่าที่เขาที่ท่านโดนประหารชีวิตตรงพื้นที่เป็นโบสถ์พนัญเชิง

มาเล่าว่าตอนนี้ไปช่วยเคลียร์หน่อยเจ้าแม่สร้อยดอกหมากกำลังงอน
เราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาก็บอกว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก็เป็นภรรยาผมนี่แหละ
โค้งที่เรือสัมเภาล่มที่โค้งน้ำ
ฉันก็ฟังเฉยฉันก็เดินตามเขาไปเขาจูงมือไป
ขึ้นไปบนตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากหน้าโบสถ์วัดพนันเชิง
แล้วฉันก็ไปดูก็โอเคฉันก็ยกมือไหว้

กลับบ้านไม่ได้เล่าให้เขาฟังหลังจากนั้นห้าปี
ไปเจอหนังสือพระออกเหรียญรุ่นแม่สร้อยดอกหมาก

กูเคยฟังมาแล้วจากปากคนน่ะ
แล้วเขาบอกเขาโดนตัดหัวตรงโบสถ์พัฒนเชิง

ไปรอสำนวนคดีที่กำแพงเพชร

มันอยู่ข้างมันก็เข้าเลยฝนตก
มันบอกเนี่ยพี่ไอ้พวกนั้นน่ะ

ไอ้พวกนั้นมันมาอยู่หัวเราะเยาะผมอีกแล้ว

ฝนมันตกนะมองไปหน้าศาลเก่านะคะ

เอ๊ะแล้วเราเป็นใครอะ

แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสืบหาอดีตตัวเอง

รอสำนวนคดีใต้ถุนศาลด้วยกัน หมายถึงวิญญาณ

แล้ววิญญาณของของคนที่โดนตัดหัว

ไม่มีใครทำบุญให้เขาเลยเขาบอกแล้วไอ้พวกที่ตัดหัวเขาก็ตามเยาะเย้ยเขา
อืม นั่นคือที่เขามาผ่านผ่านคนข้างๆคุณบอกคุณ ถามหน่อยสิ
คุณเคยเป็นทนายความจริงใช่ไหม ใช่ ที่เรียนนิติเนี่ย
ทุกรายการจะรู้ว่าพ่อแม่ขอ แล้วทุกรายการจะรู้ว่าที่ฉันไม่ทำต่อเพราะ
ฉันทำให้แม่ บางเรื่องที่ฉันทำได้แล้วก็ดีด้วยฉันก็ไม่ทำถ้าฉันไม่ชอบ
อืมเนี่ยฉันทำให้แม่จบเงื่อนไขที่จะเป็นทนายแล้ว
เพราะแม่ฉันเสียไปแล้ว ก็ทำมีงานการที่มั่นคง
เป็นทนายความอยู่ดีเนี่ยนะฮะชีวิตเขาบอกพลิกผันเลวร้ายขั้นสุด
ถึงขั้นโดนกลุ่มค้ายาเสพติดจับตัวคุณไปเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงฮะ
ปีสี่สองค่ะจับไปจากปลอยเป็ดไปขังไว้ที่ศรีโสพล ฉันออกมาไม่ได้
อ้าวแล้วคุณรอดมาได้ยังไงอะ นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่หัวหน้าเขาฝัน
เขาบอกว่าเขาฝันเห็นผู้ชายไทยตัวใหญ่ดำแล้วมีลายสักและใส่ผ้าแดง
มาขอชีวิตเจ้าเจ้ามีอาการอาจารย์ที่ไหน อันนั้นแหละ

ภาษาไทยที่เหน่อเขาบอกเขาไม่ค่อยรู้ภาษาไทย
แต่คนที่เฝ้าฉันก็รู้ภาษาไทยเขาก็แปลให้ฟัง
เขาบอกมีผู้ชายคน ดำเนี่ยไป ยืน ตัวใหญ่ใช่ แล้ว ที่นี่
ใช่ หลังจากนั้นพอรุ่งขึ้นพอฉันบอกว่าฉันอยากกลับบ้าน

คุณกำลังจะบอกว่า ผู้ชายที่มาเข้าฝันเขาน่ะ

อันนั้นฉันไม่รู้คำตอบฉันมาอ่านเรื่องเจอในอีกสัก

พอมาอ่านเรื่องเจอทาเวสุวรรณอีกภาคหนึ่งในรูป
ที่ใส่ผ้าแดงเหมือนยมทูต
แล้วก็แบบอีกอีกภาคหนึ่ง
เขาท่านไปขอฉันมาฉันเกี่ยวอะไรด้วยนั่นแหละ

ปล่อยง่ายเลยร้องไห้ทุกวันมันไม่ปล่อย

โอ้โหมันยื่นข้อเสนอเยอะแยะแต่เราไม่รับ

มันมีข้อเสนอกว่านั้นอีกเพราะฉันเก่งหลายเรื่องอะ
ข้อเสนอที่จะมีข้อแลกเปลี่ยนเลยล่ะ
จะเอาไปอยู่ในทีมลักษณะนั้นแต่ฉันไม่เล่นด้วย
แต่คุณกำลังบอกที่เขายอมปล่อยคุณมาเพราะว่าเป็น

เพราะว่าอ๋อทางเขมรเขาอาจจะชอบเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ใช่เขาบอกว่าอาจารย์ฝั่งไทยเก้าชั้น
แต่ฉันสวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไง เพราะเรากลัวไงอืม

มันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ

มันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่าง
แล้วองค์ปู่เขาได้ยิน

ไปเอาตัวหนูกลับมาจากเขมรน่ะ

ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้
พอผ่านพ้นเรื่องราวร้ายมา

โดนศัยศาสตร์มนต์ดำอีกเหตุการณ์เป็นยังไง

แล้วทางทางญาติญาติเขาก็เลยสงสัยว่า

มันก็แบบมีฝันเห็นผี
ได้ยินเสียงแล้วก็มารัด

ทำยังไงอะ แล้ว อ้าวแล้วแล้วของมันออกพาส่งโรงพยาบาล ก็พาส่งโรงพยาบาล เขาบอก
ไม่รู้แต่เราทำอะไรไม่ได้ไงคุณเข้าใจไหม
เพราะเราก็ไม่รู้ของเขิง อะไรเนี่ยเรียกว่าย้ายห้องหนีผีอะ เออ
ตอนมาอยู่กรุงเทพ ผัวฉันโดนขนาดนั้นเลยนะคุณ
อาจารย์ที่เป็นแฟนคลับทางใต้เข้ามาดูเห็นเลย
จิตสัมผัสแกบินมาจากพังงามารักษาฟรี
อันนั้นหายไปช่วงนึงเราก็เลยพาตะเวนรักษาตามมา
พวกพวกปู่ที่ตอนนี้ก็เริ่มเบาอะ
อาการมันจะเกิดขึ้นทุกวันโกนวันพระ ใช่

จะรู้สึกลมตีขึ้นแล้วมีเส้นสายมาเวียน
พอเวียนยิ่งดึกยิ่งรัด
เขาบอกไม่ไหวแล้วตังเวลาเขาพูดที่ฉันร้องไห้อะ
เขาบอกว่าเนี่ยคือเราทำอะไรช่วยคนมาตั้งเยอะ

เขามองหน้าเราแล้วบอกไม่ไหวแล้วตอนนั้นน่ะ
ฉันเปิดไลฟ์คืนนั้นเลยทำยังไงดีอะ

แล้วคนขับรถ อะไร

สามเดือนเนี่ยแฟนคลับเขายังตามอยู่

ใครเคยเจอแบบตอนที่คนที่เรารักจะตายอะ

อาจารย์ไหนถึงหาย หายเลยนะ ที่กำแพงเพชร
นอกจากโดนของแล้วเห็นบอกมีผีพลายเนี่ย

พายมันเป็นผีที่เขาเรียกมาได้
เขาก็เอาอาคมบังคับไว้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ฉัน ไปสืบหาดู

ตามที่ผัวฉันฝันทุกครั้งมันจะเป็น
เขาจะเห็นไม่เห็นหน้ามีแต่ผมยาวลากดิน
แล้วผีตัวนี้จะตามเขาทุกที่เลย

คือตามที่อาจารย์ที่เขามาดูอาการผัว

เขาจะบอกว่ามันเป็นผีที่ลงอาคมมา

แต่ผัวฉันโดนสองกระท่อ

เขาโดนเองอย่างหนึ่งแล้วเขากลับไปที่บ้านนอก

อาจารย์เขาก็เลยไม่รู้จะแก้กันตรงไหน

เออบอกเนี่ยไฟมันลุกอยู่อะ

มันเป๊ะเป๊ะเป็นลูกประมาณนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้ก็ตอนเป็นเน็ตไอดอลแล้วเนี่ยก็เลยขนหอบหนีผีมากรุงเทพกันเนี่ย พอมาอยู่กรุงเทพแล้วอยู่บ้านที่หลักสี่ไม่ได้อยู่ได้สัก
หนีอีกแล้ว มาอีกแล้วเปิดอพาร์ตเมนต์รอบเลย หนี ผี ทำไมอะ
หมายถึงว่าคุณที่คุณย้ายบ้านบ่อยคืนนี้

โดนอะไรเป็นเส้นรอบหัวอะไรเนี่ย

คล้ายกับคนถือโคมไฟ
อันนั้นมันเป็นบางวันค่ะ

ที่เขาจะเห็นมาตั้งมันถือโคมไฟมาเป็นแถวเลย
สมัยนี้ไม่มีแล้วโคมไฟแบบเป็นจุดใต้อะ

พอมันบอกแค่นั้นแหละฉันปิดบ้านสวดมนต์เลย
เพราะบ้านมันเป็นเรือนใหญ่กว้าง

แฟนคลับช่วยกันเต็มที่ไม่อั้น

ช่วยโดยที่บางคนมีความรู้เรื่องพวกนี้มาบ้านเลย

บางคนมีกำลังทรัพย์โอนเงินเลย

โอนแบบกลัวฉันไม่ได้ถ่ายงาน

แล้วฉันเอาส่งโรงพยาบาลแล้วฉันต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน
ในที่สุดคุณใช้วิธีสวดมนต์แข่งกับผี

ก็เปิดหน้าต่างเลยบอกตีเห็นตรงไหนบ่อย
ด้านหลังบ้านในตรงแท้งน้ำใหญ่

เดี๋ยวกูจะแช่งมึงไม่ต้องเกิดเลย

ฉันเคยโดนหวีแปลงอยู่มันม้วนไป
ม้วนจนผัวฉันบอกตังค์ต้องหัวแหว่งแล้วแหละ

อีกสักแป๊บคลาย อ้าย

แต่คุณมดดำนางเป็นคนที่เห็นอดีตชาติของตัวเองนะ อืม
อันนี้เขาบอกว่ามาจากที่ฉันเป็นคนมีศรัทธา
หลังจากห้าสิบหกปีที่ฉันเริ่มตามหาดีตัวเองได้อายุยี่สิบห้า
เขาบอกว่าเป็นเป็นร่างทรงเป็นองค์ใหญ่ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นตัวฉันเองฉันเห็นตัวเองอยู่บนหลังม้า
แล้วผมยาวแบบนี้ล่ะแต่หน้าสวยกว่านี้

นี่แหละฉันเลยทรงฉันเลยผมยาวนี่เลย
แต่อยู่บนหลังม้าคุมกองทัพ
ก่อนที่จะเห็นมีคนเคยบอกแล้ว
ว่าฉันเป็นแม่เมืองมีวิญญาณโบราณมาเล่าบอกเล่าหลายเรื่องนะ
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล
เรื่องที่นำมาเล่าในมูไนท์วันนี้เป็นแค่นิดเดียว
ทุกวันนี้ผีเวลาจะสื่อสาร

นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับของเน็ตไอดอล

นั่นคือเรื่องราวของความลี้ลับนะฮะ

มันเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล
ผู้ชมครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
และแน่นอนนี่คือเน็ตไอดอลชื่อดังแห่งยุคปีนี้จริงๆ
ทำให้เรารู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
แต่ช่วงหน้าอายุเป็นเพียงตัวเลขเหมือนกัน

ช่วงหน้ามูขั้นเทพมีอะไรเด็ดเดี๋ยวกลับมา